เจ้าหน้าที่พบเบาะแสอดีตคนขับรถของหญิงไก่แล้ว
ไนโก้ไปเจอที่วัดแห่งหนึ่งย่านปฐุมธานี

เขาบอกว่ายังอยู่น่าจะยังอยู่
เพราะว่าตอนนี้ตำรวจเขากำลังตรวจสอบ
แถวบริเวณวัดแหละตำรวจเขาเชื่อว่า
น่าจะยังคงหลบหนีอยู่ภายในบริเวณวัด
คือเจ้าอาวาสเล่าให้ฟังบอกว่า

ไนโก้ก็ไปลาบอกว่าไม่อยากจะให้ทางวัด

ก็เลยออกมาจากวัดสักประมาณสองสัปดาห์ที่แล้ว

จะมีการเรียกประชุมช่วงเวลาสักประมาณเก้าโมงครึ่ง
จะคุยกันถึงเรื่องของคดีหญิงไก่นี่แหละค่ะ
จากกรณีที่นายสงการอัจฉริยทรัพย
ประธานเครือข่ายต่อต้านการบ่อนทำลายชาติ
ศาสนาพระมหากษัตริย์พร้อมพี่ชาย
ของนายสุนทรขันหินหรือโก้
อดีตคนขับรถของนางมนตายกรัตนการ

เข้าแจ้งความต่อพนักงานสอบสวนกองปราบราม
พลตำรวจรีชาญวิมลศรี
รองผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลางรักษาราชการแทนผู้บังคับการกองปราบรามบอกว่า
สั่งการให้แต่ละหน่วยที่รับผิดชอบลงพื้นที่หาข้อมูลค่ะ
ทั้งประเด็นการหายตัวไปของไนโก้และการหายตัวไปของเศรษฐีนีในจังหวัดอุดรธานี
และประเด็นการค้ามนุษย์
ซึ่งวันนี้เวลาเก้าโมงครึ่งนะคะ
พลตำรวจโทษธิติราชหนองหานพิทักษ์ผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลาง
ได้เรียกประชุมชุดพนักงานสอบสวนคดีหญิงไก่ด้วยตัวเอง
จะเร่งรัดการสืบสวนสอบสวนคดีให้เป็นไปตามขั้นตอนค่ะ
หลังจากที่ตำรวจกองปราบรามได้แจ้งข้อกล่าวหาและฝากขังหญิงไก่
ตั้งแต่เจ็ดกรกฎาคมที่ผ่านมาแล้วนะคะ
คุณผู้ชมคะทีมข่าวไทยรัฐทีวีเข้าไปตรวจสอบ
ภายในวัดนางคันจันตรีตำบลบึงคำพร้อยอำเภอลำลูกกาจังหวัดปทุมธานีค่ะ
ที่วัดนี้คือตามข้อมูลบอกว่าเป็นจุดสุดท้ายที่พบไนโก้
อดีตคนขับรถของหญิงไก่ หลบไปอยู่ที่วัดนี้นานเกือบสองปีนะคุณผู้ชม
พอไปสอบถามพระพงศ์ผู้ดูแลปรนิบัติพระครูพิทักษ์ธัญสารเจ้าอาวาสวัดนางคันจันตรี
ก็เล่าให้ฟังว่าเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ไนโก้ไปขอบวชกับทางวัดด้วยนะ
แต่ทางวัดไม่สามารถบวชให้ได้เพราะว่าก่อนจะบวชเนี่ยเขาต้องดูเอกสารหลายอย่าง
แต่ว่าไนโก้เอกสารไม่ครบก็เลยบวชไม่ได้ไนโก้ก็เลยขอพักอาศัยอยู่ในวัด
หน้าที่ของไนโก้คือคอยขับรถให้ท่านเจ้าอาวาสเวลาได้รับการนิมนต์ไปตามที่ต่าง
แล้วก็ช่วยเหลือทางวัดมาโดยตลอดแต่ว่าสองสัปดาห์ที่ผ่านมา
ตั้งแต่มีข่าวเรื่องของหญิงไก่เนี่ยไนโก้ไปกราบลาเจ้าอาวาสวัด
แต่ไม่ได้บอกว่าจะไปไหนจะไปพักที่ไหนไปอาศัยอยู่ที่ไหน
แต่ตำรวจบอกว่าเชื่อว่าไนโก้น่าจะยังอยู่แถวแถววัดนี่แหละ
เดี๋ยวเจ้าหน้าที่จะมีการไปตรวจสอบแถวแถววัดไปตรวจสอบบ้านเพื่อนบ้านญาติ
จะตรวจสอบให้หมดคาดว่าน่าจะยังหลบหนีอยู่ไม่น่าจะเสียชีวิตนะ
เชื่อว่าน่าจะยังมีชีวิตอยู่นะคะตามข้อมูลของตำรวจบอกแบบนี้
นอกจากนี้คุณผู้ชมทีมข่าวไทยรัฐทีวีของเราก็ลงพื้นที่
ไปที่อำเภอแม่ลาน้อยจังหวัดแม่ห้องศรด้วยนะคะ
ไปพูดคุยกับอดีตลูกจ้างของหญิงไก่
ซึ่งเธอให้ข้อมูลที่น่าสนใจมากคุณผู้ชม นางดารินล่าคำค่ะ
เป็นอดีตลูกจ้างของหญิงไก่เปิดใจกับทีมข่าวไทยรัฐทีวีว่า
เคยทำงานกับหญิงไก่ผ่านศูนย์จัดหางาน
ซึ่งทางศูนย์ ได้ ส่งตัว เธอไปที่ บ้านของหญิง ไก่ เราไม่มี เงิน ที่จะกลับ บ้านนะคะ เงิน ติดตัวไม
ครั้งแรกที่เจอเนี่ยหญิงไก่แนะนำว่าบ้านหลังนี้เป็นของตำรวจนายหนึ่งนะ
โชว์รูปของตำรวจให้กับนางดารินดูด้วย
นางนารินบอกว่าหญิงไก่เนี่ยไปต่างจังหวัดบ่อยไปต่างประเทศบ่อย
แล้วทุกครั้งที่ไปเนี่ยจะพาลูกจ้างเป็นหญิงสาว
อย่างน้อย สามถึงสี่ คนติดตามไปด้วยตลอดแล้วก็มีตำรวจคอยดูแลอยู่ด้วย
นางดารินบอกว่าเงินค่าจ้างเงินเดือนเนี่ยได้รับแค่เดือนเดียวนะ
เดือนละ ห้าพันห้าร้อย บาท หลังจากนั้นหญิงไก่ไม่จ่ายเงินเธอเลย
จ่ายเป็นครั้งครั้งละห้าร้อยครั้งละพันหนึ่งบ้าง
แล้วแต่หญิงไก่จะให้ก็หวังว่าหญิงไก่จะให้เงินส่วนที่ ค้าง ให้เธอใน ภายหลังด้วย เราไม่มี เงินที่จะกลับบ้านนะคะ เงิน
ไปฟังเสียงของเธอที่ให้ข้อมูลในเรื่องนี้กันหน่อยค่ะ
คุณนายอะเขาจะโอนสาเหตุจริงๆก็คือ คุณนายไม่ยอมให้เรากลับไงคะ
แล้วอีกอย่างหนึ่งเราไม่มีเงินที่จะกลับบ้านนะคะเงินติดตัวไม่มีอะค่ะ
คือเราหวังว่าคุณนายเขาจะโอนให้เราโอนเงินที่ค่าค่าที่เราทำงานไปอะค่ะ

เขาบอกเขาจะโอนให้จะโอนให้ หนึ่งปีผ่านไปก็ไม่โอนสองปีผ่านไปก็ไม่โอน
เราก็รอเงินก้อนนั้นที่เขาจะโอนให้เราอะค่ะ
เพราะว่าเขาบอกตลอดว่าเขาจะโอนเงินให้โอนเงินให้แต่เขาก็ไม่โอนนะคะ
นางดารินบอกว่าสาเหตุที่ตัดสินใจออกมาจากบ้านหญิงไก่
เพราะว่าเกิดกรณีของนางสาวจันทนาหรือหนูนาโดนแจ้งจับข้อหารักทรัพย์
เธอก็เลยกลัวกังวลว่าอุ๊ยเธอจะโดนด้วยหรือเปล่า
จะเป็นรายต่อไปหรือเปล่าก็เลยตัดสินใจออกมาจากบ้านของหญิงไก่
บอกว่าตัดสินใจออกมาแบบยอมออกมาแม้ไม่มีเงินติดตัวเลยสักบาทเดียว
เธอก็ออกมาค่ะ เธอบอกว่าหลังจากลาออกหญิงไก่ยังโทรหาเธอนะ
โทรไปชวนให้กลับมาทำงานโทรไปหลายครั้งเลยค่ะ
เธอปฏิเสธทุกครั้งเพราะเธอปฏิเสธหลายๆครั้งแล้วเนี่ย
หลังหญิงไก่ไม่โทรชวนและโทรไปขู่ โทรไปขู่ถึงสามครั้ง
บอกว่าห้ามพูดถึงเรื่องของเธอขู่ด้วยว่าฟ้องไปแล้วด้วยเดี๋ยวรอหมายสารได้เลย
นางดารินก็เลยบอกว่าตอนนี้ยังกลัวอยู่เลยอะ
ถึงแม้ว่าหญิงไก่จะถูกคุมขังอยู่แต่เธอก็ยังกังวลในเรื่องของความปลอดภัย
อยากจะให้หน่วยงานต่างเข้ามาดูแลหน่อยแล้วก็สิ่งสำคัญที่เธออยากได้นะ
อยากจะได้เงินจากหญิงไก่เพราะเธอทำงานให้หญิงไก่อยู่นาน
แต่ได้เงินเดือนแค่เดือนเดียวอะหลัง จากนั้นได้เป็นครั้งๆแล้วเงินที่ค้างอยู่นั่นน่ะสิ
บอกว่าก็ไม่รู้จะไปทวงถามจากหญิงไก่ยังไง
ก็อยากจะให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้าไปดูแลแล้วก็ช่วยเธอในเรื่องนี้ด้วย
มีรายงานข่าวแบบนี้ค่ะคุณผู้ชมพันธุ์ตำรวจเอกชาคริสสวัสดี
รองผู้บังคับการปราบรามได้ตรวจสอบประวัติของหญิงไก่นะคะ
ว่าเป็นพี่น้องกับนางกิมเองแทร่เตียวหรือดวงฤทัยจารุจินดา
ผู้ต้องหาในคดีเครื่องราชอิสริยพรที่ถูกศาลพิพากษาจำคุกเมื่อปี สองพันห้าร้อยสามสิบ จริงหรือไม่
เพราะว่านี่เป็นประเด็นที่คนพูดถึงตอนนี้กำลังตรวจสอบอยู่
ส่วนผลการตรวจสอบพบว่าทะเบียนราชของหญิงไก่ไม่มีการระบุชื่อบีดามันดา
หญิงไก่เปลี่ยนชื่อนามสกุลสองครั้งทำให้การตรวจสอบประวัติที่แท้จริงค่อนข้างยาก
ส่วนการตรวจสอบเส้นทางการเงินของหญิงไก่พบว่ามีบัญชีธนาคารเก้าบัญชี
การเงินแหล่งรายได้ตรวจสอบการชำ

ของหญิงไก่ด้วยว่ารายได้เนี่ยมาจากไหนบ้างมีรายได้อื่นนอกเหนือจากการทำธุรกิจคาแคร์อีกหรือเปล่า
นอกจากนี้ต้องตรวจสอบด้วยนะคะว่าสำนวนคดีทั้งเก้าคดีที่หญิงไก่ไปแจ้งความเนี่ยมีข้อมูลเป็นเท็จตรงไหนบ้าง
ตรวจสอบการทำงานของพนักงานสอบสวนสนประชาชื่นด้วยว่าการทำสำนวนคดีทั้งเก้าคดีเนี่ยมีความบกพร่องตรงไหน
เบื้องต้นพบว่ามีเจ้าหน้าที่พนักงานสอบสวนเนี่ยรับผิดชอบอยู่ห้านายนะคะสำหรับทั้งเก้าคดีที่หญิงไก่แจ้งความดำเนินคดีกับอดีตลูกจ้าง
ส่วนจะบกพร่องตรงไหนเนี่ยเดี๋ยวต้องตรวจสอบก่อนเบื้องต้นตอนนี้เหมือนกับว่าพนักงานสอบสวนที่ทำทั้งเก้าคดีเนี่ยจบมาใหม่ๆประสบการณ์อาจจะน้อยอาจจะบกพร่องโดยสุจริต
ประโยคนี้ได้ยินบ่อยนะ บกพร่องโดยสุจริตนะคะ เดี๋ยวต้องรอดูว่าบกพร่องตรงไหนอย่างไรบ้าง แต่ก็ต้องมีการเอาผิดอย่างแน่นอนค่ะ ค่ะ